คุณผู้ชมไฟสูงมันแยงตาชักดาบมาจะเคลียร์กันกลางถนนค่ะ
เดี๋ยวไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้เดี๋ยวเล่าข่าวให้ฟังค่ะ
ถ้ามีเสียงเป้งนี่คงเริ่มชกกันแล้วนะคะแล้วก็ไม่ได้ชกอย่างเดียวคงจะฟันกันด้วย
ฝ่ายแดงก่อนคุณผู้ชมฝ่ายแดงที่ว่าคือลุงขับรถสองแถวค่ะ
ถือดาบแบบนี้ขู่คู่กรณีที่ขี่มอเตอร์ไซค์ค่ะ

ไฟหน้ารถมอเตอร์ไซค์เนี่ยทะเลาะกัน
แล้วเหมือนจะไม่ได้ทะเลาะกันครั้งแรก
น่าจะเคยมีเรื่องกันมาก่อนแล้วหรือเปล่า
เหตุการณ์ในคลิปนี้เกิดขึ้นที่แถวคลองสามปฐุมธานี
ลุงแกเสื้อแดงเนี่ยนะคะที่ขับรถสองแถวเนี่ย
บอกแบบนี้บอกว่าคู่กรณีที่ขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ย
เปิดไฟหน้ารถใส่เปิดไฟสูงใส่ตลอดเวลาที่เจอกันบนท้องถนน
แล้วฝั่งคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยก็บอกว่าเปล่า

แต่ว่ารถมอเตอร์ไซค์รุ่นที่ผมขับอยู่เนี่ย
มันเป็นไฟรุ่นใหม่มันสูงมันสว่างกว่าปกติ
คุณผู้ชมดิฉันไม่สันทัศน์เรื่องมอเตอร์ไซค์จริง
เผื่อใครขี่บอกหน่อยว่าอันนี้ไฟมันสูงจริงหรือเปล่า
ทีนี้ก็เถียงกันทะเลาะกันอยู่บ่อยนะคะ
จนวันที่มาเกิดเหตุแล้วก็เป็นคลิปเนี่ย
ปรากฏว่าโคจรมาเจอกันพอดีค่ะ
ทั้งสองฝ่ายเนี่ยขับรถสวนทางกันมาแล้วช่วงกลางคืนด้วยไง
คุณเห็นไหม มันค่อนข้างแบบโพลเพลแบบ โพลเพลแล้วอะ เออ ค่ะ
พบค่ำแล้วไฟหน้ารถมอเตอร์ไซค์เข้าตาลุงสองแถว
ทีนี้มีผู้โดยสารนั่งมาด้วยลุงแกก็โมโหสิคะ
จอดรถกลางถนนเลยมาทะเลาะกัน
รอบนี้เนี่ยคุณลุงแกมีดาบด้วยก็เลยถือออกมาขู่
ทีนี้หลังจากเกิดเหตุทางฝั่งมอเตอร์ไซค์เนี่ย
เขาก็เลยเอาคลิปนี้แจ้งความไว้เป็นหลักฐานกับตำรวจแล้ว
เดี๋ยวหลังจากนี้ตำรวจจะว่ายังไงเดี๋ยวต้องรอต่อนะคะ